กระบะเบียดกระบะจนกระทั่งไปชนสิบล้อตกข้างทางทันทีให้คุณผู้ชมไปดูคลิประทึกนี้กันหน่อยนะครับ
โอ้โห เบียดกันอี ท่าไหนไป กันอีท่าไหนเนี่ยคุณผู้ชมฮะโอ้ ย เออ

ได้ชัดเจนนะฮะ Ford Ranger สีส้มๆแดงๆแบบนี้ทะเบียนกรุงเทพขับขวาอยู่จู่ๆเปลี่ยนเลนเปลี่ยนเลนไม่น่าจะเห็นรถกระบะ Isuzu D-Max สีบอลทะเบียนสระแก้วที่ขับมาเลนกลางสุดท้ายโอ้โหเบียดเบียดเบียดไปจนถึงรถบรรทุกสิบล้อที่ขับมาเลนซ้ายสุดนะครับและสุดท้ายเนี่ยสามคันเลยจ้าคุณสามคันนะคือกระบะสองคันเนี่ยตกคู
บาดเจ็บนะฮะบาดเจ็บเลือดออกนะครับ
ผมเองก็ขับอยู่เลนกลางดีเลยนะฮะ
จู่รถกระบะคันสีส้มแดงของนายมงคลชัย
เบียดเข้าซ้ายเฉยเลยจนเกิดอุบัติเหตุแบบนี้
ส่วนทางฝั่งของนายมงคลชัยคนขับรถกระบะสีส้มแดง
ก็ให้การบอกว่าตอนนั้นนะผมกำลังจะขับแซงรถที่ขับอยู่เลนขวาอยู่
ผมก็กะจะแซงซ้ายไปแต่ทีนี้มันไม่พ้นครับ
พอเปลี่ยนเลนกระทันหันแบบนี้นี่เห็นไหมเขาจะแซงรถขาวคันหน้าเนี่ย
เอ้าปัดโดนล้อกันก็เลยเสียหลักกันแบบนี้นะครับ
ตำรวจก็จะต้องเรียกคู่กรณีทั้งสองฝ่าย
มาสอบสวนแล้วก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดอื่นต่อไปด้วย
แต่ว่าเมื่อกี้คลิปจากกล้องหลังรถของพลเมืองดีก็เห็นชัดเจนแล้วนะ
ถึงวินาทีในการเกิดเหตุนะครับ